จะเข้าคอร์สอบรมทหารห้าสิบวัน
นี่พอออกมาปุ๊บพาภรรยากับลูกชายตัวน้อย

ใช่น่ารักมากนะยิ่งโตยิ่งหล่อตาหวานตาสวยด้วยนะคะ
ซึ่งพี่เบิร์ตเนี่ยออกมาเปิดใจถึงวันหวานครบรอบแปดปีวันวิวา

ที่ตอนนี้เริ่มจะไม่เขินกล้องแล้วนะคะ
แต่จะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนไปดูกันค่ะ

มีความสุขค่ะมีทุกข์บ้างตามภาษา
เพราะว่ามันก็มีเรื่องเวลาอะไรที่มันไม่ค่อยมีให้กันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็เข้าใจแล้วก็แปดปีแล้วก็ดีใจค่ะ
วันนั้นมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะเซอร์ไพรส์ อ๋อ

เล่าให้ฟังค่ะก็เล่าให้ฟังตลอดว่าวันนี้คือวันที่พ่อกับแม่ได้รับพระราชทานน้ำสัง
อย่างเงี้ยค่ะ น้องวินเมื่อไหร่เปิดเทอมคะ อีกเจ็ดวัน อีกเจ็ดวันครับ ปีใหม่เที่ยวไหนคะ เออไปเที่ยวไหนดีปีใหม่ ไปไหนครับอยาก

บอกพี่หมากบอก ญี่ปุ่น น่ารักจังเลย
เจอน้องวินเมื่อก่อนนะหลายปีมาแล้วน้องวินเนี่ย
เห็นกล้องปุ๊บวิ่งหนีนะคุณผู้ชม กระซิบแทนว่า ตอนนี้ไม่วิ่งหนีแต่ว่ากระซิบคุณพ่อแทน
พูดอะไรดีเนี่ยเริ่มมีการเตรียมตัวแล้วไงอาจจะเข้าสู่
หรือเปล่าในอนาคตไม่รู้เนาะ ค่ะ อะเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ